บอกได้ว่าเวทีลุกเป็นไฟแน่นอนครับ
หายใจที่ถูกต้องลมต้องเข้าท้อง ลมต้องออก
แสดงว่าผมหายใจผิด ผมป่องอยู่ตลอดเลย
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก

ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่แปดที่ผ่านมาทีมสมิลาพาเพลินยังคงไม่ยอมแพ้
ส่งน้องนาโนเจ้าหนูมหัศจรรย์มาทำให้กรรมการอึ้งทึ่งตะลึง
และกวาดใจกรรมการสำเร็จทำให้ตอนนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันแล้วคือสี่ต่อ
วันนี้ยกที่เก้าแล้วทีมเด็กอ้อนพระนครคีรี
จะใช้กลยุทธ์อะไรที่จะพลิกกลับมาเป็นผู้นำได้อีกครั้ง
ต้องติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่า สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในรายการ
ร้องได้ยกกำลังซ่า
เวทีนี้นะครับไม่มีร้องผิดร้องถูกมีแต่เด็กเสียงดีและร้องเพราะนะครับ
แล้วก็มีความสามารถแล้วก็มีน้ำใจทำเพื่อบ้านเกิดของเขานะครับ
ทีมที่ชนะจะสามารถ
คว้าทุนน้ำใจกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมที่เหลือนะครับก็ยังสามารถคว้าเงินทุนน้ำใจนะครับกลับไปช่วยบ้านเกิดเมืองนอนของเขาได้ถึง สามหมื่น บาทด้วยกัน
วันนี้นะครับคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับก็ยังคงนั่งสถิต อยู่ นะฮะมีอารมณ์ร่วม
พี่หอยเสนาหอยพี่ฝนธนสุนทรพี่ไอซ์สลันยู
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับเปิดศึกยกที่เก้าจะดูซิว่าจะส่งใครขึ้นมาขอเชิญพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมบนเวทีเลยครับ
น้องนโมแล้วก็น้องเพลงไทยนะครับจะออกไปสู้ในยกที่เก้านะครับผมกับร็อกปะทะ
สำหรับในยกที่ผ่านมานะครับพี่ไอก็ให้คำแนะนำกับน้องนโมนะครับว่าออกเสียงให้ถูกวิธีทำยังไงครับ
พี่ไอซ์สอนเทคนิคยังไงบ้างครับ เวลาใช้ใช่ไหมครับต้องใช้ที่ท้องครับรัก
เริ่มพัฒนาเริ่มใช้ถูกวิธีนะครับผมสุดยอดมากและน้องเพลงไทยนะครับผมก็ได้คำแนะนำมาจากพี่ไอซ์เหมือนกันนะครับ
พี่ไอซ์สอนอะไรมาบ้างครับ เสียงต่ำเสียงสูงครับ อ่าก็เริ่มได้นะครับ
น้องๆก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆสุดยอดมากครับผมพร้อมหรือยังครับทั้งสองคนครับ
ถ้าพร้อมแล้วจับมือกันครับ โอเค ทุกคนสู้ทุกคนลุยนะครับ สู้
เอาลุยไป
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของสองหนุ่มนะครับพี่แซค ครับผม จะให้กำลังใจอะไรน้องก่อนไหม
ทำโชว์นี้ให้ดีที่สุดนะครับทั้งสองคนครับผม ขอบคุณพี่แซคชุมแพรมากครับ
กลับไปดู น้องๆที่ห้อง เด็ก ซ่าครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ครับครับผมรอบที่หนึ่งยกที่เก้าเริ่ม
แล้ววันนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนเอ่ยหนุ่มไหนฝั่งไหนครับ
นโม จะเป็นหน้าที่ของน้องนโมก่อนนะครับ
เพลงไทยนั่งประจำที่รอเพื่อนก่อนนะครับ
ครั้งที่แล้วร้องหลวงปู่ทวดเหยียบใจไปนะลูกพอร้องเสร็จแล้วนะครับ
คือร้องเนี่ยใส่เต็มเลย
เบงเสียงไปแล้วเสียงแห้งวันนี้เส้นเสียงเริ่มมีปัญหาแล้ว
ต้องบอกตรงเลยนะครับ

ขอโทษนะฮะเส้นเสียงหรือเส้นหมี่ฮะ

แต่ต้องขอยกความดีนี้ให้กับพี่ชายที่แสนดีเหมือนกัน
ไอซ์ทนไม่ไหวขออนุญาตเลยครับลงมาบอกว่าต้องใช้เสียงแบบนี้นะลูก

วิธีการร้องเพลงครับทำให้ไม่เจ็บคอครับแล้วก็เส้นเสียงจะไม่ต้องอับเสบครับ
เราต้องไม่ร้องด้วยการใช้คอตะเบงนะครับ
คือหลายคนเนี่ยต้องร้องด้วยเทคนิคบางคนเขาร้องจากก้นกบเลยนะฮะ
คืออย่างเวลาเราออกเสียงเนี่ยสมมุติเราออกเสียงฮ่อฮ่อฮ่อ
เสียงจะดังขึ้นด้วยกังวานขึ้นด้วยแล้วก็จะจะกระแทกที่คอเราน้อยลงและผ่านออกมาและกังวานมากขึ้น
เอาง่ายถ้าใครไม่เข้าใจนะคะก็คือผู้คนอาจจะหายใจผิดเวลาร้องเพลง
ก็คือว่าให้ดูเลยเวลาหายใจเข้าอะลมต้องเต็มท้องท้องต้องป่องหายใจออก

แล้วแต่ถ้าคนที่หายใจผิดนะคะอย่างเช่นหายใจเข้า เห็นไหมลมมาอยู่ตรงนี้
แล้วท้องแฟบเป็นการหายใจที่ผิด
เฮ้ยหายใจออกท้องแฟบเหรอแสดงว่าผมหายใจผิดผมป่องอยู่ตลอดเลย
นโมแต่วันนี้ก็สู้ใจขาดใช่ไหมสู้ไหมบทเพลงอะไรลูกวันนี้จะมาร้อง

ฮะ ซีฟู มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์?

เอาสิ ทำให้ดีนะตอนนี้น้องชายหนูนะลูกนาโนอยู่ในห้องเด็กซ่าเชียร์ตัวโก่งอยู่ ท

ก็พี่จะทำให้เต็มที่ครับ
อันนี้เขาพูดถึงน้องไม่ได้เลยน้ำตาเลย
เอาล่ะเต็มที่นะเพื่อน้องด้วยและเพื่อทีมของเราด้วยนะลูกนะ
จากบทเพลงจิจะน้องนโม
โอ้วโอ้วโอ้วโอ้วโอ้ว

อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
มาเป็นเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไม่ฉันว่าข้าทาแต่ถ้าจริงจ้าฉันก็ต้องไป
แต่อย่ามาดีใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไม่ฉันว่าเขาแต่แต่จริงจ้าฉันก็ต้องไป ขอบคุณครับ สุดตัว มีอะไรเข้าสิง
ถามจริงๆลูกอยู่ในการแสดงหรือเปล่า ครับอยู่ในการแสดง เอาละลูกเต็มที่ไปแล้วนะครับพี่ไอ้เป็นไงครับ นโมเป็นคนที่เวลาทำอะไร
ทำแบบเต็มที่มากนะลูกนะ แต่ว่าพี่ให้ฝากไว้นิดนึงว่าคือทุกครั้งที่เราร้องเพลงเนี่ยนะครับ ทุกการประกวดเนี่ยนะครับ
เต็มที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเต็มที่มากมากมากมากมากในทุก ๆ ครั้งเนี่ย
พลังเรามันก็จะล้นขอบไปหมดเลยถูกไหมครับ ตอนแรกนโมเริ่มร้องพี่ไอซ์ว้าว
คำที่สองพี่ไอซ์ว้าวคำที่สามพี่ไอซ์ว้าว มันว้าวทั้งเพลงเลยอะครับ
พี่ไอ้กำลังจะสื่อว่าน้ำหนักในการที่จะทำให้เห็นถึงความจัดลำดับของการว้าวของพลังงานของน้ำโมอะมันมันมาเต็มที่มากจนเกินไป
หากเป็นเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าข้าแต่แต่ละจีจ้าฉันก็ต้องไป
นโมมีพรสวรรค์อยู่แล้วนโมมีความสามารถอยู่แล้วเหลือแค่ตอนนี้จัดการพลังงานของตัวเองครับ
ผมอาจจะผ่อนในบางท่อน และผมอาจจะใส่เต็มในบางท่อน เพื่อที่จะ save พลังงานของตัวนโมด้วย
นโมจะร้องแล้วคนรู้สึกตื่นเต้นกับนโมมากขึ้นและนโมจะทำมันออกมาได้ได้ใจคนดูมากขึ้นด้วยขอบคุณครับ
ครับ คำมันเยอะมันเร็วจังหวะมันต้องมาถึง
ส่วนน้ำเสียงหรืออะไรไม่มีปัญหาเลยแค่จัดวางพลังงานอย่างที่พี่ไอซ์บอกให้ดีๆนะจะเป็นคนที่ร้องเพลงร็อกได้ดีเลยนะครับ ครับ

ต้องบอกเลยว่านโมก็เป็นเด็กมหัศจรรย์นะ
มีของเยอะมาก อยากให้มีครูดีๆจังเลย เยอะมาก
ครูดีคือคือต้นฉบับต้นฉบับคือพี่โตซิลลี่ฟูลใช่ไหมคะ
ที่เขาร้องไว้แล้วอะนั่นเขาทำกรอบของเขาไว้แล้ว
เหมือนเวลาหนูจะอ่านหนังสือสอบอะลูก
หนูมีปากกาไฮไลท์อันหนึ่งใช่ป่ะแล้วหนูจะต้องมาไฮไลท์ว่าอันนี้สำคัญ
แต่ถ้าหนูไฮไลท์ทุกบรรทัศน์เลยเราก็จะไม่รู้ว่าอันไหนสำคัญ
แต่ถ้าถ้าหนูแบบว่าตรงนี้อย่ามาจี้ใจมันมากไป
ตรงนี้ให้มันเด่นหนูเอาแค่ตรงนี้ให้มันเด่น
มันจะทำให้คนแบบว่าอุ้ยรอท่อนนี้เมื่อไหร่ท่อนนี้จะมานะเนี่ยอันนี้คือแบบมันจะเด่นมากนะคะหนูต้องเรียนรู้ต่อไปอีกเรื่อย
น้องนโมผู้แบกความหวังของทีมสมิลาพาเพลิน
ร้องเพลงในยกนี้ได้มันสุดใจแบบนี้
น้องเพลงไทยที่มีโรคประจำตัวคือเครียดจนอาเจียน
จะรับมือได้หรือไม่ต้องมาเอาใจช่วยช่วงหน้าครับ
เวลาที่เขาตื่นเต้นเนี่ยเขาจะมีอาการคลื่นไส้

ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
มากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ นโมหรือว่าพี่โตซิลลี่ฟูลกันแน่ครับผม
โชว์นี้นะครับน้องทำเต็มที่แล้วก็ทำดีทำสุดมากเลยนะครับผม
คิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องเพลงไทยแล้วนะครับผม

ต้องติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องเพลงไทยด้วยนะครับผม
เพลงไทยเป็นนักดนตรีมาโดยตลอด
แล้วก็ต้องออกมายืนร้องเพลงไม่กี่เดือนนี้เอง
จริง มันยังรู้สึกเป็นยังไง เก่งมากลูก

แม่เลยครับ อุ๊ยจริงปะเนี่ย มาแล้วแล้วแล้วแล้วแล้ว ดีใจด้วย คุณแม่ต้องปิดร้านเลยเหรอครับ ปิดร้านเพื่อลูกเลย ใช่ค่ะ บอกบอกเขาไว้แล้วค่ะว่าว่าจะมา
แต่ว่าคือแบบสัญญากันไว้ว่าจะเป็นมาวันนี้วันนี้

ครับ นอกจากพ่อแม่แล้วยังมีกำลังใจจากครอบครัวมาด้วยนี่มามามา ไอ้ยะเฮ้ย มาเลยครับมาเลยครับหนุ่มน้อย สวัสดีครับก่อนสวัสดีลูก อุ๊ยอุ๊ย
ชื่อเพลงโปรดนะครับ

พี่ชายชื่อเพลงไทย
เพลงไทยเพลงพินและเพลงโปรด

รู้สึกยังไงดีขึ้นไหมใจชื้นขึ้นไหม ฮะ

ไม่ได้ถาม เออ

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเชิญคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวครับ พูดถึงนักดนตรีและนักร้อง

นะพี่หนูมิเตอร์พี่หนูก็ขึ้นเวทีต้องมีกีต้าเพราะ

วันนี้จะร้องเพลงไป

ครับ โชว์พร้อมกันเลยใช่ไหมครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นกลองมา

ขอบคุณที่รักกันจากน้องเพลงไทย
คอยเพื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หาก
ในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจ
ถึง ฉันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ
หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ในวันที่ปัญหา
พาโทคู่มาใส่
ตอบแทนความรัก
ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
ก็รู้ดีว่าไม่พอ
แต่ขอทำให้ดีที่สุด
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีก
ใครจะรู้
หากว่าเธอไปด้วยกัน
อยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร
เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป
แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่ลืมได้เลย
ขอบคุณที่รักกัน
คือขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
หัวสิปัญหา ท้าโทเข้ามาใส่
จะตอบแทนความรัก
ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
ก็รู้ดีว่าไม่พอ
แต่ขอทำให้ดีที่สุด
ไม่ปล่อยกระชุมหวัง
ขอบคุณที่รักกัน
ก็ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
เมื่อวันที่ปัญหา
ท้าโทษเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน
จะรักเธอให้มากพอแต่ก็ทำให้ดีที่สุด
เชียร์กันและรวมทั้งฝั่งนี้ด้วยนะไอ้เจ้านโมตะโกนมาเป็นละลอกนะฮะ
เป็นยังไงบ้างแล้วตัวหนูแล้วลูกตอนนี้ที่เอ่อ
ก็ใจชื้นขึ้นมาอ้าวพี่กรรมการจ๋าเป็นยังไงกันบ้าง
ต้องบอกว่าก็ยากเหมือนกันนะร้องไปด้วยตีกลองไปด้วย
ยังคุยกับน้องไอซ์คือมันก็ต้องแยกประสาทเหมือนกัน
ใช่ ก็ถือว่าเก่งมากๆเพียงแต่ว่าความมั่นใจของน้องเพลงไทยเท่านั้นเอง
ที่แบบบางทีเปล่งเสียงออกมาเนี่ยยังไม่มั่นใจเท่านั้นลูก
แต่เพลงไทยรู้ไหมว่าเพลงไทยเป็นคนที่เสียงเพราะนะที่หนูเปล่งออกมา
จะทำมันให้ดีที่สุดเอ๊ะคำนี้ชัดที่สุดแล้วเท่มากด้วย
แล้วพี่ฝนรอ รอตอนไหนรู้ไหม รอตอนที่เพลงไทยยิ้ม
รู้ตัวอีกไหมว่าเป็นคนที่ยิ้มแล้วหล่อด้วย
เพลงนี้เป็นเพลงที่เราจะต้องบอกขอบคุณที่รักกันเพราะฉะนั้นน่ะ
ต้องยิ้มมีความสุขต้องบอกขอบคุณเขาที่รักกันขอบคุณที่ทำให้
เออนี่เห็นไหมพอยิ้มแล้วหล่อ เลย นี่ ไง นะครับ ดูดิ ดูดิ ยิ้มหล่อ นะ
อะเดี๋ยวฟังพี่ไอซ์ว่าพี่ไอซ์จะแนะนำอะไรนะ พี่ไอซ์เนี่ยในฐานะ
นักร้องแล้วก็นักดนตรีด้วยนิดหน่อยเนี่ยนะพี่ไอซ์ว่าศาสตร์ของการตีกลองเนี่ย
เป็นหนึ่งในศาสตร์ที่ยากที่สุดในการเล่นดนตรีเลยก็ว่าได้ แต่นี่คือเขาตีไปด้วยและเขายังร้องไปด้วย
แล้วก็ผมเป็นคนร้องเพลง on beat ด้วยนะครับ หมายถึงว่าผมร้องเพลงอยู่ในจังหวะตลอด
มันแปลว่าผมมีโสตประสาทที่ดีมาก นี่เป็นข้อดีนะครับ เพราะฉะนั้นเพลงไทยต้องเก็บตรงนี้ไว้
แล้วก็รู้ข้อดีของตัวเองนะครับ ทีนี้มาถึงข้อที่อาจจะดีน้อยลงมานิดและจะต้องปรับปรุง
ทั้งหมดที่พี่ไอซ์มองเลยพี่ไอซ์มองว่าอยู่ที่ความมั่นใจเองครับ
แต่เพลงไทยฉลาดมากที่จะเลือกร้องออกเต็ปที่ต่ำที่สุดด้วยออกเต็ปหนึ่ง
ผมแค่ต้องร้องมันออกมาด้วยความมั่นใจ แล้วเส้นแบ่งระหว่างการข้ามจากคีย์หนึ่งไปอีกคีย์หนึ่งมันจะเนียนมากขึ้น
แล้วก็ทำให้เพลงนี้มันไหลลื่นได้มากขึ้นทั้งหมดมั่นใจครับ
กลองนี่เป็นอะไรที่ใช้ทั้งหมดของร่างกายคือมือประสาท เท้าทั้งสองข้าง
แล้วพอดีที่ตีเนี่ยมันไม่ใช่กลองธรรมดามันเป็น pad ด้วย เราต้องต้องจำว่า ไอ้ snare hi-hat อยู่ ไหนต้องจำอีก ครับจับ อืมอืม อืมอยู่ตรง ไหน ใช่
แล้วต้องร้องอีกแค่อย่างเดียวต้องซ้อมกับมันบ่อย
นี่น้องเขาเพิ่งสองเดือนที่ที่มาจับแล้วแล้วแล้ว มาร้อง ด้วย อันนี้ ถือว่าโอเคมากๆนะครับร้องไปด้วยว่าร้องด้วยโอ้สอง เดือนเองเหรอ
พยายามฟังเยอะๆฟังพี่ปั๊บถ้าชอบพี่ปั๊บฟังพี่ปั๊บตีไปด้วยร้องตามพี่ปั๊บไปด้วยแล้วจะ มีประโยชน์ที่สุดครับขอบคุณนะ
น้องเพลงไทยที่มีอาการอาเจียนเวลาเครียดกลับฮึดสู้ขึ้นอีกครั้ง
เพราะพลังความรักของครอบครัวที่มาเชียร์กันทั้งบ้านจนทำให้น้องร้องเพลงนี้จนจบ
เหมือนอยากจะใช้เป็นเพลงแทนใจขอขอบคุณครอบครัวและเพื่อนร่วมทีมที่เชื่อมั่นในตัวเพลงไทยในการต่อสู้ครั้งนี้
Never die I'm fine thank you and you เชียร์ครับผม ทีมที่เป็นผู้ชนะ คือทีม
ขอเชิญเด็กซ่าขึ้นสู่เวทีครับ

ลูกคุณเป็นไงบ้างสองคน
สงสารน้องทั้งสองคนนะครับเพราะว่าเขาไม่สบายทั้งสองคนนะครับ
นโมก็เป็นภูมิแพ้นะครับทรมานมากนะคนเป็นภูมิแพ้ครับ

เขามีความสามารถรอบด้านครับผม

แล้วก็เล่นดนตรีได้เกือบทุกประเภทนะครับ

ทีมมีคะแนนเท่ากัน

ในรอบที่หนึ่งยกที่เก้า
คณะกรรมการทั้งสามท่าน

เป็นฝ่ายชนะครับ

เพื่อที่จะเป็นคะแนนสะสมนำไปนะครับ
ทีมที่เป็นผู้ชนะ

เอาอะไรลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หนูทำให้ทีมได้คะแนนแล้วนะ เดี๋ยวยังมีรอบหน้าอีก ยังมีรอบหน้าอีก มีคะแนนเยอะกว่านี้อีก เออ เออ วันนี้นะครับ

คะแนนสะสมอยู่ที่ห้าคะแนน

เราจะมีโจทย์เพลงพิเศษครับ
แต่รอบที่สองนี้สำคัญมากนะครับ
เพราะคะแนนสะสมที่ได้จากคณะกรรมการนะครับ
จะมีถึงห้าคะแนนเลยทีเดียว

ตัวห่างไกลแต่หัวใจใกล้กันใน

การแข่งขันจะจบลงด้วยน้ำตาของนาโน

แต่การต่อสู้ของเด็กยังไม่จบ
ยกหน้าเป็นโจทย์เพลงพิเศษ
ที่มีคะแนนถึงห้าคะแนน
มาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อในตอนต่อไปนะครับ

สนับสนุนโดยอามาโด วันนี้นาโนพร้อมไหมลูกเนี่ย โอ้ พร้อมมากครับ
หนูมีส่วนร่วมในเพลงนี้ยังไงบ้างลูก ฮะ แดนเซอร์ครับ แดนเซอร์ เธอเหล่านั้นจิตใจสู่น้องไม่ได้ เขาสวยกันจังพี่จ๋า เขาสัญญกรรมหรอกนะอย่าไปสนใจ ไม่อยู่บ้าน
ใต้บ้านเรามาเลี้ยงนกเข้าเลี้ยงกุ้งกุลา เป็นโชว์ที่น่ารักและลงตัวมากครับ
ประทับใจฝุดฝุดค่ะเมื่อกี้เรารอเลยนะแดนเซอร์